มีอีกแล้วฮะมีคุณยายเมาครับแต่คราวนี้เอามีดไปไล่ฟันคอ
คนงานซึ่งเป็นลูกจ้างของลูกสาวของคุณยายนั่นแหละครับ อันนี้คนละเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
ละเหตุการณ์ครับแต่ความเมาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน
คอเสร็จปั๊บเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัว
เคยได้ยินแต่ประโยคว่าช้างกูอยู่ไหน
คุณยายถามมีดกูอยู่ไหนดูเหตุการณ์ครับ
เจอแล้วมึง ไป

นี่ครับ วงจรปิดจับภาพฮะตอนแรกเนี่ยเดินมานะชี้ชี้ชี้เลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหลานกูอยู่ไหนอะ

ตอนที่เดินเลาะอยู่ริมคลองเนี่ยนะฮะ
เซตุปะตูเป๋แล้วล่วงตมลงไปฮะ
คนที่ร่วงคือหลานอายุขวบเศษนะครับ
เนี่ยหลานตัวน้อยเนี่ย เนี่ยฮะ เป็นหลานสาวด้วยนะครับ หลังจากนั้นพอเด็กตกปั๊บเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียว
เจ้าตัวก็รีบกระโดดลงน้ำไปช่วยหลานทันที

ตะโกนขอความช่วยเหลือพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วเธอพูดว่าไอ้โด่มันผลักหนูไอ้โด่มันผลัก

เนี่ยอันนี้หลานตกนะฮะ หลานตกเสร็จปั๊บเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะ จังหวะที่เธอตกลงไปในน้ำ ค่ะ โอ้ตายแล้วลูก
เดี๋ยวมีใครผลักเธอไหมนั่นน่ะ

แต่ตะโกนบอกว่าโด่ผลักโด่ผลักครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณคลองโอ่งแตกที่บางพีสมุทรปราการนะครับ
ผู้หญิงในคลิปนี้ชื่อว่านางนกฮะ
อุ้มหลานสาวอายุหนึ่งขวบสองเดือนครับ
ตอนแรกออกจากบ้านถือฝาหม้อไปด้วย
ตั้งใจจะไปหาเรื่องกับลูกจ้างที่ลูกสาวเธอจ้างมาทำงาน
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งฮะ
หลานกลับมาแล้วก็ทำหลานตกน้ำ
ก่อนจะกล่าวหาว่าโด่ผลักเธอตก
เอาตัวขึ้นมาจากน้ำได้เสร็จเรียบร้อยครับ

แล้วเธอจัดต่ออีกชุดใหญ่ไปคว้ามีดแล้วเดินไปครับ

โด่ทำอะไรให้เขาโกรธทำไมต้องทำขนาดนี้

ก่อนที่สุดท้ายแล้วตำรวจจะมาตรวจสอบ

ก็เห็นว่ารอบล่าสุดตอนที่เจอตัวมือขวา
มีขวดเหล้าขวดเบียร์ติดมือมาด้วย
แล้วมือซ้ายถือมีดเอาไว้ในมือ
เธอไปฟันคอนายวีรพงศ์หรือว่านายโด่อายุ สามสิบห้า ปีครับ
คือเมื่อกี้พอเอาหลานขึ้นมาจากน้ำได้เสร็จปั๊บ
ฝากหลานไว้กับเพื่อนบ้านแทนที่จะส่งหลานไปโรงพยาบาล

ตำรวจมาถึงปั๊บเนี่ยก็ต้องรีบแยกเลยนะฮะ

สภาพเนื้อตัวก็มอมแมมครับเปียกน้ำด้วยไง
แล้วบ่นตลอดทางเลยครับ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทำแบบนั้นทำไมเนี่ย

อ้างว่าถูกไนโด่ทำร้ายก่อน

ทั้งที่จริงแล้วเธอแค่เอามีดไปแทง

โอ้โหลองดูช่วงจังหวะนั้นหน่อยครับ
มันผลักหนูกับหลานตกน้ำอะ ผลักหนูกับหลานตกน้ำ เอาไม่เป็นไม่เป็นไร ชอบ เหรอ
แล้วแทงไปกี่ครั้งจำได้ป่ะ หนูก็เลยเตะมันนะ เตะ มัน
แล้วมีดแทงไปกี่ครั้ง อ่าไม่รู้อะ
เหรอ จำไม่ได้ หนูรับหนูรับผิดเลยพี่
แล้วหลานอะทำหนูรับผิดเลยหนูฆ่ามัน
หนูก็ฆ่ามันตายเลยหนูฆ่าคนหนูฆ่าคนตายเลยพี่หนูรับผิดเลย
ยกมือไหว้แล้วพูดรัวว่าหนูฆ่าคนตายหนูรับผิดเลย
คือในมุมของเธอเธอมองว่านายโด่มาทำร้ายเธอก่อน
เตะผักแล้วก็ถีบเธอตกน้ำ
ค่ะเธอก็เลยต้องไปแก้แค้นเลยเอามีดไปฟันไนโด่ครับ
แต่เธอใช้คำว่าฆ่านะซึ่งจริงแล้วเนี่ย
ผ้าเนี่ยพันเข้าไปที่ต้นคอ อืม
เลือดไว้แล้วมือซ้ายต้นคอนั่นคือนั่งหันหลังอยู่

แทงเสร็จปั๊บเนี่ยจะเห็นว่าจะแทงอีกปั๊บ
เอามือซ้ายขึ้นมากันเลยโดนเข้าไปที่มือด้วยฮะ
ที่เขาเล่าเนี่ยเป็นตุเป็นตะเล่าเองอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่คลองโอ่งแตก
คลองนี้คุณดูครับกว้างเกือบห้าเมตร

แล้วนึกดูนะเด็กขวบเศษตกลงไปในคลอง
ถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยตายนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วดูน้ำสิคะสภาพน้ำ
โอ้โหน้ำสีดำเลยอะเน่าด้วยนะครับเนี่ย
ก็ต้องตรวจสุขภาพของเด็กโดยด่วนแล้วล่ะ
คลองนี้เชื่อไหมเคยมีคนตายแล้วถึงสี่ศพ

ถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยเด็กจะอันตรายมากนะครับ
ในขณะที่เด็กที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดคุณอัพก็ไปดูอาการของน้องแล้ว

นี่ครับยอมให้อุ้มไม่ร้องด้วย อา
ร่าเริงสดใสยิ้มให้กับคุณอัพนะครับ
ก็ตรวจร่างกายแล้วเรียบร้อยไม่ได้บาดเจ็บอะไรใด

นี่นะฮะโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
ส่วนไนโด่ไนโด่ที่ถูก

ตอนนั้นตัวของโด่คนเจ็บนั่งดูแลหลานสาว

ก็มาดูแลลูกสาวของนายจ้าง

ปรากฏว่าแหมเป็นไปตามคาดเลยครับ
ยายนกไปกินเหล้าแล้วกลับมาโวยวายจริงๆเปิด
เปิดประตูทำไมไม่เปิดเปิดช้าจังโว้ยนี่ฮะโวย
วายโวยวายจนไนโด่บอกเออเอาเปิดก็เปิด
เปิดเสร็จปั๊บเนี่ยยายนกรีบวิ่งเข้าไปอุ้มหลานก่อนเลย

โด่ก็เลยไปรอนายจ้างอยู่นอกบ้าน
ก่อนที่จะถูกยายนกเนี่ยนะฮะตามมาทุบตีเตะต่อยเขา
แล้วหลังจากนั้นก็เอามีดมาฟันเขา
นี่ฮะแล้วก็ทำหลานหลุดมือร่วงตกคลองจ๋อมอีกต่างหาก

โด่บอกว่าผมแค่ทำตามที่นายจ้างสั่งผมแค่นั้นเอง
เหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้แหละฟังเพิ่มเติมครับ
ผมไม่เอาความไม่เอาอะไรเลยแต่ว่า
ไอ้บรรดาตามกฎหมายเขาไม่ยอมก็คือเป็นอาญาแผ่นดินไปแล้ว

เราไม่เอาความหมูไม่โกรธยังไงก็คือแม่ครับ

เจ้านายก็คือพี่สาวผม แฟนเจ้านายก็คือพี่ชายผม
ก็คือที่ที่เขาบอกว่าพี่ไปพี่ไปไปผลักเขาตกน้ำไม่ใช่เนาะ
ผมไม่ได้ยุ่งอะไรครับคือว่า เหมือนหนูจะเป็นแพ้รับบาปไปด้วย

ลูกสาวของแม่ที่ก่อเหตุ
เขาจะเชื่อหนูไหมถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเนี่ย ผมบอกได้เลย
นายโด่บอกแบบนี้ว่าจะไม่เอาความเพราะว่าก็เห็นใจเป็นแม่เจ้านายด้วยนะฮะ
แล้วยายนกเขาเมาเหล้าไงแล้วก็คงจะรักและห่วงหลาน
เปิดประตูให้เขาช้าเขาอยากจะมาดูหลาน
ก็เลยทำลงไปไม่อยากมีปัญหาไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
ในขณะที่ลูกสาวยายนกก็เป็นนายจ้างของนายโด่นี่แหละครับ
ก็คนที่จ้างไนโด่มาแล้วบอกให้เฝ้าคอยดูแลลูกให้หน่อย

เธอบอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวไง

ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องราวบานปลายมาขนาดนี้

โกรธแม่คุณไหมคุณโกรธยายนบไหมเนี่ย
อุ้มลูกคุณแล้วก็ทำลูกคุณตกน้ำ
แล้วก็เอามีดไปฟันลูกน้องคุณอีกเนี่ย

ก็เอาล่ะเดี๋ยวจะขอให้แม่เลิกเล่า
ปัญหามันน่าจะมาจากเหล้าเธอว่าแบบนี้ครับ
แล้วคือเราก็ไม่ได้เอาเรื่องคุณแม่เนอะ
ไม่ก็คือเนี่ยเดี๋ยวจะไปตอนเย็น

เพราะว่านัดกับทางโรงพักไว้ว่าสี่โมงเดี๋ยวเขาปล่อยออกมา
แต่ก็ต้องมีตำรวจก็บอกว่าต้องมีการตักเตือนกันบ้างนะแต่ตำรวจเขาจะตักเตือนเองอันนี้เรา

ซึ่งเราก็หลังจากนี้ก็จะกลับมาพูดคุยกันใหม่เนาะว่าแบบ เดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่ปรับทัศนคติฮะ
ทีนี้ต้นเรื่องสำคัญคือยายนกฮะ
นกหลังจากพาตัวไปโรงพักบางพลีแล้วพอส่างเมาฮะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บและเมาเหล้า
ประพฤติตนวุ่นวายก่อนจะปล่อยตัวออกมา
เพราะคนเจ็บเขาไม่เอาความที่เขาบอกไง

หลังจากได้รับการปล่อยตัวคุณขวัญคุณผู้ชมดูภาพนี้ให้ดีนะฮะ
ยายนกเดินกระเพลกกระเพกเห็นหลานปั๊บเนี่ย

วิ่งเข้าไปอุ้มแล้วหอมทันทีครับ
นี่จังหวะนี้โอ้ยขวัญมาลูกขวัญมา

คือตอนนั้นที่ไปเนี่ยโมโหโมโหที่ทำให้เธอถูกนินทา

มีคนเอาไปนินทาว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา

ไปทำศัลยกรรม ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเพราะว่า เขาอิจฉาบ้าน มันมีคนมายุแยงด้วย พี่

เงินเขาก็ยุกันมาก็
หนูก็ไม่รู้ว่าอยู่กันมาอีกท่าไหนอะเนอะ

อะให้สัญญากับหลานว่าตรงนี้ยายยายอะ ต่อต่อต่อหน้าลูกเลยอะจะว่ายังไงดี ให้สัญญา ไม่กิน รักหลานมาก กินนะกินได้แต่กินไม่ต้องเยอะ เพราะรู้ว่าเลิกไม่ได้กินก็กินแบบเพลาๆ

ยายนกยังให้สัญญาต่อหน้าหลานต่อหน้าลูกสาว

จากวันนี้ไป ให้สัตว์สาบานจะเลิกกินเหล้าอย่างเด็ดขาด ค่ะ

จะตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินเพื่อ

จะเก็บเงินเพื่อไปทำศัลยกรรมจมูก
และถ้าหากเสริมจมูกเสร็จแล้วเธอจะไม่ดื่มเหล้าอีกต่อไป
เงื่อนไขของการไม่ดื่มเหล้าคือขอไปทำจมูกก่อน

แล้วเรื่องราวทุกอย่างเชื่อว่าจะจบลงได้ด้วยดี
นี่คือคำสัญญาของยายนกฮะ

คือที่ยานกบอกว่าจะเลิกดื่มเหล้าจะไปทำจมูก
อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ทำศัลยกรรมพวกนี้เขาก็
เฉพาะผู้หญิงเขาจะรู้ว่ามันจะกินพวกแอลกอฮอลไม่ได้
นะเออแบบนั้นมันจะไม่ดีนะคะ